ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนก่อนนะครับแถวแยกเสนานิคมกรุงเทพช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชมครับ เราตามมาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่

เอาสวนเลนแล้วมันสวน แล้วมันสวนเลนหรือเปล่า เอาอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปคุยกันดิอย่าเพิ่งไป ดูอยู่ ไม่อยากจะพูดว่ะ
อย่าเพิ่งไป คุยก่อนดิ
ไม่คุย เออ คุยคนหาเรื่องกูไม่คุย
เอ้าใครหาเรื่องคุณขับรถสวนเลนนะครับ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

เหตุการณ์นี้มีชาวบ้านแถวนั้นมีวินจักรยานยนต์รับจ้างมาห้ามกันไว้
ก็เลยแยกย้ายกันไปไม่มีใครแจ้งความใครนะครับ
แต่ว่าฝ่ายแท็กซี่ที่เป็นคนถ่ายคลิปและเป็นผู้โพสต์เนี่ย
เขาเอาคลิปมาลงเอาไว้บอกว่าโอ้โหเนี่ยปกติใจเย็นสุดแล้ว
ไม่เคยมีอะไรกับใครเลยแต่เจออันนี้เนี่ยทนไม่ไหวจริง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
เราก็เลยตามไปหาเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์หน่อย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อันนี้ฟังจากทางคนถ่ายคลิปนะคนโพสต์นะ
ถ้าพี่ขับกระบะส่งของ มองว่ามันเป็นอีกมุม
หรือมีอะไรเพิ่มเติมติดต่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้นะ
คนที่โพสต์เนี่ยชื่อนายเอกณัฐยังนอกกรุง
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่ที่ทีมข่าวของเราไปเจอมา
เขาบอกว่าเขาถ่ายคลิปนี้เองเพราะว่าถูกชายขับรถส่งของอ่า
ถือมีดคมขู่แล้วก็มาต่อว่าเขา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สามแยกเสนานิคมช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมา
ตอนนั้นกำลังจอดรถติดไฟแดงอยู่ช่องทางขวาสุด
เป็นสามแยก แยกเสนานิคมกำลังจะเลี้ยวขวาไปทางเกษตรศาสตร์
คือถนนเสนาเนี่ยมันเป็นห้าเลน ช่วงครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่าย
เขาจะแบ่งอะไรก็ว่ากันไปเอาเป็นว่า รถเยอะไง
รถเยอะแล้วคุณเอกณัฐเนี่ยเขาจะเลี้ยวขวาไปทางเกษตร
แต่ตอนที่รออยู่เนี่ยติดไฟแดงอยู่ช่องขวาสุด
อยู่อยู่รถคู่กรณีเป็นรถส่งของตีตู้ทึบรถกระบะสีน้ำเงิน
วิ่งสวนมาแบบย้อนสอนเหมือนกับเปิดเลนส์พิเศษมาเลย
ขับมาแบบเร็วเลยนะจนรถเนี่ยเกือบจะมาเฉียวชนรถเขา
ก็เลยหันไปมอง หันไปมองว่ารถใคร
พอหันไปมองผู้ชายคนนี้คนขับรถกระบะส่งของเนี่ย
ทำท่าสายหัว แล้วเปิดกระจกรถออกมาตะโกนบอกมาว่า
จะทำไมมีอะไรข้องใจก็มาคุยกัน อันนี้ทางฝั่งแท็กซี่เขาบอกนะ
ก็เลยลงไปคุยแล้วก็เป็นไปตามคลิป ลงไปก็ถาม
ทำไมขับรถแบบนี้รถสวนมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้จะทำยังไง
คนขับส่งของก็ตอบกลับมาว่ายังไม่ได้ชนใครแล้วเป็นอะไรยังไง
ก็มันยังไม่ได้ชนไงเนี่ยฮะแต่ว่าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่า
จุดพีคของเขาเนี่ยที่มันแบบไม่ไหวแล้วจริงเนี่ยก็คือ
คนขับรถกระบะส่งของคนนี้มาบอกว่าแล้วเขาเนี่ยขับรถดีแค่ไหน
ขับแท็กซี่ก็ขับแย่ทุกคนนั่นแหละ
พอดีว่าผมกำลังหมดหลุดไฟเขียวไปกำลังจะเลี้ยวออก
รถคันนี้เขาก็วิ่งเลนขวามาแต่จริงแล้วเลนขวาตรงนั้น

ผมเลี้ยวมาจังหวะว่าเขา

สวนเลนมาได้ไงเขาบอกกูสวนเลนแล้วทำไมอะ

เขาก็บอกอยู่ว่าเขาสวนเล่นแล้วเขาไปชนใคร

ที่ทำให้เราโมโหสุดก็คือถามว่า

ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาจริงมันไม่ต้องไปชนใครหรอก
มันชนรถผมขึ้นมาปัญหามันจะเกิด
แล้วผมโดนแบบนี้มาสามสี่หนแล้วครับ

คือเป็นอย่างนี้มาประมาณสามหนสี่หนแล้ว อืม

แล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ว่าเขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้

คือไม่ต้องรอให้ไปชนใครตายอะไรยังไงก่อนหรอก
อย่างนี้มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว ครับ ถูกต้อง